ลงไปดูเหตุการณ์ทางภาคใต้มีคนร้ายไปขโมยรถของชาวบ้าน
แล้วก็เอาเจ้าของรถไปแขวนคอในบ้านจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นนำรถไปทำเป็นคาร์บอม
แล้วก็ไปก่อเหตุที่สงขราส่งผลให้ตำรวจบาดเจ็บสองนายครับ
เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดแบบคาร์บอมริมถนนสายชนบทบ้านนิคม
ซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างฐานของหน่วยเฉพาะกิจสงขรากับสภ.ห้วยปลิงหมู่สามตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ
ทำให้รถกระบาดที่คนร้ายใช้ประกอบคาร์บอมถูกระเบิดกลายเป็นเศษเหล็ก
เมืองต้นก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะบาดเจ็บด้วยสองนาย
ก็คือร้อยตำรวจโทสมนึกแก้วหมุนต้องเย็บถึงสิบเข็ม
แล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลและร้อยตำรวจเอกหญิงสิรินาฏคงพุทธหรือว่าผู้กองจอย
ผู้กองจอยมีชื่อเสียงในโซเชียลเพราะว่าแหมทำงานเสี่ยง
แต่เขาเป็นคนที่หน้าตาหน้าตาดีแหละก็บาดเจ็บเหมือนกัน
สะเก็ดที่อกซ้ายก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจยะลานะครับ
รถกระบะคันดังกล่าวผู้ครอบครองทราบชื่อคือนายอมตะสโมธานทวีอายุ หกสิบสอง ปีเป็นอดีตข้าราชการครู
แล้วตำรวจก็ตามไปตรวจสอบที่บ้านที่ระบุชื่อว่าเป็นเจ้าของรถนะฮะบ้านของนายอมตะ
พบว่านายอมตะนั้นถูกแขวนคอเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักครับ
เมืองต้นก็คาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุฆ่าในอมตะเพื่อชิงรถไปประกอบเป็นคาร์บอม
แล้วก็เป็นฝีมือของกลุ่มแนมร่วมในพื้นที่เพื่อต้องการจะสร้างสถานการณ์นะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่คน
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าใช้เส้นทางในการก่อเหตุ
โศกองอำนวยการรักษาความสงบ
โศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
แล้วก็เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นกลุ่มของนาย บูคารีหลำโซะแล้วก็นายเสรีแวมามุนะฮะ
ซึ่งเป็นแก่นำคนสำคัญที่รับผิดชอบก่อเหตุในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนของสงขรา
ทางนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็รับทราบเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
พร้อมสั่งให้กับเจ้าหน้าที่นั้นเร่งคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดเลยนะครับ
ขณะที่พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ก็ลงพื้นที่เรียกประชุมด่วนหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งทหารตำรวจ ที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลา
สรุปความคืบหน้าแล้วก็มีรายงานว่ามีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบประคำแล้วอย่างน้อยสองคน
รวมทั้งการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็การหาบ่อแสของกลุ่มคนร้าย
รวมไปถึงการวางมาตรการป้องกันทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งอาจจะมีการก่อเหตุลักษณะแบบนี้ซ้ำอีกเป็นระยะด้วยนะครับ
ส่วนอาการของร้อยตำรวจโทสมนึกล่าสุดปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าผู้กองจอยหรือว่าร้อยตำรวจเอกหญิงสิรินาฏนั้นยังบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะครับ
สำหรับผู้กองจอยเนี่ยเป็นผู้กองหญิงที่โด่งดังมากคุณผู้ชม
นี่ไงสวยไงคะ

ด้วยบุคลิกดีด้วยแล้วก็ลงมาทำงานเสี่ยงด้วย
ต้องในในโซเชียลที่มีการชื่นชมเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้อย่างกล้าหาญเป็นผู้หญิง
และที่สำคัญเนี่ยหน้าตาดีบุคลิกดีนะทำงานอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาอำเภอเทพานี่แหละนะฮะหลังจากมีข่าวว่าผู้กองจอยถูกระเบิดจนบาดเจ็บนะฮะหลายคนก็เข้าไปแสดงความเป็นห่วงเป็นใยผ่านทางโซเชียลใน เฟซบุ๊ก ของผู้กองจอยนะฮะตอนนี้ก็ น่าจะ อาการก็น่าจะใกล้ที่จะปลอดภัยแล้วล่ะแต่ว่ายังคงสาหัสอยู่นะครับ

ร้ายก็ยังไปก่อเหตุลอบวางระเบิดทหารพรานชุดคุ้มครองโรงเรียนริมถนนสายปัตตานียะลาด้วยครับที่บริเวณหน้าที่ทำการกศนตำบลเมาะมาวีครับที่บ้านพงสาคออำเภอยะลังทำให้สิบตรีสลาวุธอามามูนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีถูกสะเก็ดระเบิดที่ลำตัวและแขนบาดเจ็บสาหัสนะครับสาเหตุก็เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการจับกุมผู้ต้องหาคดีความมั่นคงไปแล้ว
ที่ที่ปฏิบัติงานรวมถึงพี่น้องชาวใต้ทุกๆคนด้วยนะคะ ใช่ครับ